แต่เห็นบอกว่าเป็นคุณพ่อได้ไม่นานตอนนี้ร่างกายผ่ายผอมซะเหลือเกินนะคะ
ผอมลงทันตาเพราะว่าอดหลับอดนอนเลี้ยงลูก
เออส่วนตอนนี้ก็ทางอดหลับอดนอนเลี้ยงลูก
แล้วก็เมคมันนี่เต็มที่ด้วยให้ภรรยาคนสวยแอปเปิ้ลนะเพราะว่าต้องให้คุณแม่แอปเปิ้ลเนี่ย
เป็นคุณแม่ฟูลไทม์นะคะเขาก็ไม่ว่างมาทำงานเท่าไหร่เพราะลูกยังเบ
อยู่แล้วถ้าถามว่าเออเคลียร์มัวกลัวเมียหรือเปล่าฟุ๊กเขาก็จะตอบ
ยังไงล่ะไปฟังดีกว่าจ้า
คุณพ่อผอมลงเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้นอนครับ คุณพ่อไม่ได้นอนเลย
เพราะว่าลูกตื่นทุกสองสามชั่วโมงก็ตื่นมาทีนึงเราก็ต้องมาเอ๊ะ
แกร้องทำไมแกร้องก็ต้องให้นมไม่ได้ออกกำลังกายนะ เพราะเลี้ยงลูกนี่แหละ
ครับ อันนี้ก็ตื่นตลอดเลย แทบไม่ได้นอนเลยอะคือแต่ว่าเวลาเรานอน
เราก็จะขโมยนอนเอา กลัวไหมคะกลัวกลัวเมียไหมคะ เรียกว่าเห็นใจแล้วกัน
เห็นใจแล้วกันเพราะว่าภรรยาเนี่ยเวลาเวลาเขาตั้งคันนะ
จนถึงตอนคลอดเนี่ยมันหนักจริง ผู้ชายที่ให้เกียรติภรรยาไม่ใช่ผู้ชายที่กลัวเมียนะ
ใช่น่ารักมากแล้วก็เห็นถึงความลำบากของภรรยาที่ตั้งท้องแบบนี้
ฟุ๊กแหมเป็นคุณพ่อ สองพันสิบเก้า เลยนะ ใช่ค่ะสุดยอดค่ะ